มาถึงช่วงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่ต้อยจากกรุงเทพมหานครว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่นะครับเรามารุ้นไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้รับสิทธิ์
เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยเวลาไขกุญแจแต่ละดอกนั้นอยู่ที่ยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะมีโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

พร้อมไหมลูก พร้อมนะ ฟังเฉลยกันนะมาลุ้นกันนะลูกนะ

เงินไปต่อชีวิตเท่าไหร่ในวันนี้

จากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งครับ
หนูชอบทายาให้ยาย
ก็ เป็นห่วงแม่ กับยาย
ราะแม่เขาจนก็เอาของใส่ถุงแล้วก็เดินขาย
ไปทีละยี่สิบเอาไปให้แม่
รักยายกับแม่กับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดจับคู่ได้ถูกต้อง

ถูก

ภาพนั้นก็คือภาพฟักทองนั่นเอง

ผ่าออกมาก็ยังเป็นฟักทองครับ

ครอบครัวของแม่ต้อยจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
และได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

หลังจากที่พี่สาวป่วยนี่แม่ก็ลำบากมากครับ
ไม่ว่าจะกินจะนอนเข้าห้องน้ำ
ถ่ายหนักถ่ายเบานี่แม่พาไปทั้งนั้นเลยครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เพลงใดอยู่ในอัลบั้มมิ้น

จาก ห้าพัน บาทพุ่งขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาท

นั่นหมายถึงว่ามีโบนัสกลับไปอีกแล้วด้วย

ใช้ เวลาคาดเดาครับ

แล้วก็เลยบอกว่าเทียบเคียงกันแล้วน่าจะเป็นเพลงนี้

ครอบครัวของแม่ต้อยจากกรุงเทพมหานคร

จากหนึ่งหมื่นบาทถ้าข้อนี้ไม่พลาด
พุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนบาท
แล้วมีโอกาสลุ้นเงินหนึ่งล้านบาท

เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
จากเรื่องบ้านของเราครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปีคศที่ระบุอยู่ในแก้วใบนี้

ผิดนะครับ ผิดเหรอแม่ก็ไม่

มันเขียนว่าเล็กๆอะ แต่ไม่ได้ไม่ได้สังเกต ហើយ។
ปีคริสตศักราชที่ระบุอยู่ในแก้วใบนี้คือปีคศ สองพันสิบสี่ครับ
อีกข้อเดียวนะครับ
ข้อนี้แหละจะได้เงินแสนหรือไม่
ขึ้นอยู่กับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะได้เฉลย
นั่นก็คือเรื่องขนมตาลครับ
ช่วงที่บ้านเราลำบากที่สุดเนี่ยไม่มีตังค์
พาลูกไปหาหมอเงินติดตัวก็ไม่มี
ก็ทำทุกอย่างเพื่อจะได้มีค่ารถไปหาหมอ
ป้าก็ยกมือไหว้เขาขอเงินเขา
อายนะมันอายแต่ว่ามันก็ต้องทนเพราะลูกไง
ป้าทำได้หมดขอให้ลูกป้าอยู่ได้
อดขนมตาลใส่ถ้วยแล้วก็นำไปนึ่ง
ถ้วยภายในเวลาสามนาที
ต้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ครับ
ไม่น้อยเลยในวันนี้หนึ่งแสนบาทนะครับ

ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมครับ
นาทีห้าสิบเก้าวินาที
แม่ไม่น่าเหลืออีกหนึ่งวินาที
ครอบครัวของแม่ต้อยนะครับจากกรุงเทพมหานครทำไปได้ไม่น้อยเลยในวันนี้
ข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งแสนบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอกครับ
ฉะนั้นถึงเวลาที่จะต้องเลือกกุญแจต่อชีวิตแล้วล่ะครับ
ทั้งสามดอกนี้สามารถส่งมาตามจำนวนกุญแจก็ได้
หรือจะเลือกมาเพียงคนเดียวตัวแทนของครอบครัวก็ได้
เพราะฉะนั้นครอบครัวแม่ต้อยจะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

น้องบอล จะ เลือกคนเดียวสามดอก หรือจะเลือกสมาชิกในบ้านครับ
เลือกไขคนเดียวทั้งสามดอกเลยครับ

บอลต้องเลือกกุญแจก่อนทั้งสามดอกว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนบ้างครับ
จริง
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลา ดอกละยี่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นสามดอกมีเวลาทั้งสิ้น หกสิบวินาที

ไม่เอา

เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
มาดูตู้แรกตู้ที่สามครับ
ตู้ที่สามข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
เรามาเลือกดูกันว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ในตู้ที่
ยังเหลืออีกหนึ่งตู้ครับในวันนี้โบนัสตู้สุดท้ายครับที่

วันนี้ไม่น้อยเลยได้รับทุนไปต่อชีวิตพร้อมโบนัสกุญแจต่อชีวิตรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม เป้าหมายในวันนี้ครับแม่ แม่
ตั้งใจว่าจะนำทุนไปต่อชีวิตอะไรก่อนเลยครับ
เอาไปรักษาตาบุ๋มแล้วก็ใช้หนี้เขาจ้ะ
คุณผู้ชมครับแม้วันเวลาจะทำให้ลูกตัวน้อยเติบโตขึ้นจนเป็นผู้ใหญ่ และโรคภัยจะมาบั่นทอนให้ลูกที่โตแล้วต้องกลับมาพึ่งพาแม่เหมือนตอนเป็นเด็กอีกครั้งแต่หัวใจของผู้เป็นแม่คนนี้ก็เต็มใจครับที่จะดูแลลูกทุกเมื่อเชื่อวันตราบที่มีลมหายใจของแม่ยังมีอยู่ เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับแม่ต้อยนะครับได้มีกำลังใจ
ดูแลลูกกันต่อ ไปด้วยทาน น้ำใจ เล็ก น้อย ของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับแม่ครับตา กล้อง ให้หนู พัน

คุณผู้ชมอยู่วันนี้
ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้น้องเอกอายุได้ยี่สิบสองปี
ทุกวันนี้เขาหาเงินได้เขาให้แม่หมดเลย
น้องเอกเขามีความตั้งใจว่าเขาจะซื้อขาเทียมให้พ่อเขา
แยกผักและผลไม้เจ็ดชนิดในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร